เพราะว่าลูกชายติดต่อแม่ไม่ได้นานแล้ว
วันแล้วไม่รู้แม่น้อยใจหรือเป็นอะไรหรือเปล่า
กลัวแม่จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น

แม่ติดต่อไม่ได้ก่อนติดต่อลูกโทรไปลูกไม่รับเลยอะเออมัวแต่ทำงานตอนหลังลูกโทรหาแม่บ้างเอาแม่ไม่รับบ้าง น้อยอกน้อยใจกันครับ
ประมาณนี้เรื่องราวเกิดขึ้นในเขตเทศบาลเมืองแพร่ครับกู้ภัยกับตำรวจ
ภูทรเมืองแพร่โอ้ต้องไปกันเลยนะ

หลังโรงพยาบาลแพร่รามช่วงเที่ยงเมื่อวาน
เพราะว่าตัวลูกชายเนี่ยโทรแจ้งมา

ลูกก็เลยเป็นห่วงเกรงว่าเดี๋ยวแม่จะเป็นลมเป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วจะไม่มีใครดูแลอยากให้เจ้าหน้าที่ไปดูหน่อย
พอไปถึงก็พบว่าประตูรั้วหน้าบ้านปิดสนิทเลยนะ
แต่ในบ้านเห็นประตูเปิดอยู่ได้ยินเสียงทีวีดังเล็ดลอดออกมา
เจ้าหน้าที่ก็ร้องเรียกร้องเรียกให้คนในบ้านออกมาครับ
แล้วคุณป้าท่านก็ออกมาเพราะว่าเห็นรถกู้ภัยกับรถตำรวจมา
แม่นึกว่ามีเรื่องใหญ่อะไรเมื่อสักครู่แม่บอก
ทำให้เป็นเรื่องใหญ่กันไปหมดเลย
ตอนนั้นเนี่ยคนแจ้งก็คือตัวลูกชายยังโทรเข้ามือถือของกู้ภัยนะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้แม่ลูกได้ปรับความเข้าใจได้เคลียร์ใจกันครับ
ผู้เป็นแม่เนี่ยเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังว่า
แม่มีลูกชายสองคนต่างก็แยกย้ายไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว
แล้วก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัดไม่ค่อยโทรหาแม่เลย
นึกน้อยใจนึกว่าลูกไม่เป็นห่วงแม่ซะแล้ว
กระทั่งวันนี้แหละรู้เลยรู้เลย
เพราะว่าทั้งตำรวจและกู้ภัยมาบอกแม่นี่แหละมากันเต็มบ้าน
แม่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ
ยังไงก็ตามเนี่ยลูกชายทั้งสองคนเห็นข่าวนี้แล้ว
กลับมาเยี่ยมแม่หน่อยนะ เออแม่น่าจะคิดถึงอยู่นะครับ
ผลัดกันนี่มีลูก ตั้งสองคนนี่นะ อืม

แม่ก็เซ็งเลยปีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไห

แม่แม่เซ็งเรื่องบอลวะ